อันนี้ก็อยู่ที่ถนนค่ะแต่ว่าเป็นถนนในหมู่บ้านนะคะ
มันเกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมผู้ชายคนนี้เขาถือมีดมา
จะไล่ฟันอีกคนนึงแล้วเอาหินไปปลาใส่รถเขาด้วยค่ะ
กล้องหน้ารถจับภาพเอาไว้ได้ค่ะ
โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกล้องหน้ารถเนี่ย
เป็นกล้องหน้ารถของคุณสุเชษลิ่มบุตรอายุสี่สิบสองปีเป็นพ่อนะ
ส่วนลูกชายของคุณสุเชษนั่นน่ะนู่นอยู่ในรถไถคันข้างหน้านั่นแหละค่ะ
แต่เอ๊ะเมื่อกี้นี้เหมือนกับมีใครที่ยืนอยู่แล้วจะกระโดดหลบหนีไป
ผู้ชายคนนั้นเนี่ยคือนายเอกพันธ์ยิ่งประสิทธิ์อายุสามสิบห้าปีค่ะ
เขามีมีดด้วยนะนี่ลูกศรแดง
ถือมีดพระมาไล่ฟันเอาหินคว่างใส่รถไถของลูกนายสุรเชษฐ์เอ่อนายสุเชษฐ์อะค่ะ
เหตุการณ์นี้ฝั่งผู้เสียหายเองเขาต้องไปแจ้งความที่สภ.เขาพนมนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุจริงก็คนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ฝั่งผู้เป็นพ่อบอกแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอกพันธ์ที่เขาเอามีดมาไล่ฟันลูกผม
เอาหินมาปลาใส่รถไถของลูกผมเนี่ยเขามีอาการหลอนอะไรหรือเปล่า
เมื่อก่อนเอกพันธ์เขาเคยเสพยาแล้วก็จะชอบหาเรื่องคนอื่นไปทั่วค่ะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะตัวเอกพันธ์เขาเดินอยู่ระหว่างทางอยู่ดีก็เดินอยู่ปกตินะ
แต่พอเห็นลูกผมอะขับรถไถผ่านมาเท่านั้นแหละเอามีดพระมาวิ่งไล่เอาหินมาขว้างใส่เฉยเลย
ตำรวจบอกว่าอันนี้เป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์นะคะ
เดี๋ยวตัวนายเอกพันธ์น่ะตำรวจจะไปตามตัวมาจะมาสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ ครับ